สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลายคนครับได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสภาพอากาศเมืองไทยของเราก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
โดยเฉพาะเช้าวันนี้เองหลายพื้นที่ครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ปรากฏว่าอุณหภูมินั้นดิ่งลงอย่างเห็นได้ชัด
ในขณะที่บางจุดนะครับก็มีอากาศร้อนขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงกลางวันแดดแรงเลยทีเดียว
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองในของเราณขณะนี้
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างแรกปัจจัยที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าในระยะนี้นะครับอยู่ในช่วงที่กำลังอ่อนกำลังครับ
ถอยออกจากเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
การว่าจะกลับมาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
หลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับการอ่อนกำลังแบบนี้
ก็จะทำให้ทั่วไทยนั้นอุณหภูมิค่อยสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่ได้สัมผัสกับอากาศเย็นนะครับ
พื้นที่สีเขียวที่ปกคลุมในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
แต่สิ่งหนึ่งที่คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
สำหรับใครที่จะต้องเดินทางในช่วงเช้าตรู่นะครับ
นั่นก็คือเรื่องของหมอกที่อาจจะหนาเป็นพิเศษ
ดังนั้นคงจะต้องเปิดไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ

ซึ่งเป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่เก็บภาพกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้
พบว่าทั่วไทยเช้าวันนี้จะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงหน้าขณะนี้

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศ
ที่น้อยแบบนี้ครับจึงทำให้ช่วงกลางวันนั้นอากาศร้อนแดดแรงเป็นพิเศษ
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในช่วงฤดูหนาวแบบนี้
ท้องฟ้าของเมืองไทยของเราจึงปลอดโป่ง
ก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ในท้องฟ้าเมืองไทยก็น้อย

อย่างแรกเกิดจากฝุ่นในอากาศที่มีน้อย
เพราะเนื่องมาจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ

นั้นจึงไม่สามารถจะลอยตัวขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศได้

อย่างที่สองครับท้องฟ้ามีเมฆน้อยมากนะครับ
เพราะว่าลมที่พัดเข้ามาสู่ประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวนี้
เป็นกระแสลมที่พัดมาจากประเทศจีนนะครับ

แล้วก็มีไอน้ำปะปนมาน้อยเกินกว่าที่จะทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้
ดังนั้นฟ้าจึงใสเมฆจึงน้อยนั่นเองนะครับ

ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรังสีที่ผ่านมายังผิวโลกของเรา
ซึ่งก็จะสามารถทะลุผ่านผิวหนังชั้นลึกสุด
ทำให้เกิดริ้วรอยเกิดการเหี่ยวย่นของใบหน้านะครับ

มีผลกระทบเร็วโดยจะทำให้ผิวหนังไหม้นะครับ

ก็อาจจะนำมาสู่การเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้นะครับที่บางพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นอยู่
ดังนั้นใครที่จะไปอยู่กลางแสงแดด
เพื่อที่จะรับไออุ่นจากแสงแดดก็จะพึ่งชั้นล่าใจ
เพราะว่าแสงเหล่านี้นั้นเป็นแสงที่สามารถให้จะทำร้ายผิวของคุณได้ดังนั้น
ก็ทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันอันตรายจากแสงแดดเหล่านี้นะครับ

สำหรับการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
เพราะว่าเหล่านี้นั้นเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ